เด็กผู้หญิงนะคนหนึ่งห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบ
ถูกตาที่ไม่ใช่ตาแท้นะล่วงละเมิดทางเพศ
คือคุณยายเนี่ยมารู้แล้วก็พาหลานทั้งสามคนไปแจ้งความดำเนินคดี
คือสามีใหม่ของคุณยายเนี่ยบังคับให้หลานนะคะห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบ
ใช้ปากกับอวัยวะเพศให้
ตัวเท่านี้เองเหรอ อ่า ใช่แล้วเด็กมากจริงจริง
นางปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะ
พาคุณยายนางอ้อยนามสมมุตินะคะอายุสี่สิบเก้าไปแจ้งความกับตำรวจ
สพคูคศ จังหวัดปทุมธานีให้ดำเนินคดีกับสามีใหม่ของยายค่ะอายุห้าสิบ
ล่วงละเมิดทางเพศหลานสาวสามคน ห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบ
ล่าสุดนะคะเมื่อช่วงเช้าเจ้าหน้าที่มูลนิธิปวีนาก็พาคุณยายกับหลานทั้งสามคน
พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลตำรวจ
คุณยายเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ อยู่กินกับสามีคนนี้สามปีกว่าแล้วนะคะ
ทำงานก่อสร้างด้วยกันอยู่ในห้องเช่าแถวคลองสี่
หลานสาวทั้งสามคนมาอยู่ด้วยเพราะว่าแม่ของเด็กติดคุก พ่อของเด็กทิ้งไป
สามีใหม่ของยายเนี่ยกินเหล้าตลอดเลยแล้วก็เมาตลอดเลยเมาทีไรทะเลาะกับยายเป็นประจำ
ยายก็ไล่ออกจากห้องไปคืนเกิดเหตุก็คือเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะสิบสี่มกราคม
คุณยายกลับมาที่ห้องหลังจากไปซื้อของเสร็จนะคะแต่เอ๊ะทำไมประตูห้องล็อก
ก็เดินไปที่หลังห้องเอามืออ้อมไปเปิดลูกบิดประตูเห็นสามีนอนหลับไม่ได้สติ
แต่ไม่ใส่กางเกงใน ครับ แล้วนอนอยู่กับเด็กค่ะหลานสาวทั้งสามคนนอนอยู่บนเตียงด้วย
ยายบอกว่าโอ้โหมันไม่ดีแล้วไม่ใช่แล้วมันสังหรณ์ใจแปลกถามหลานเลย
ว่าตาเคยทำอะไรบ้างไหมหลานคนเล็กนะคะที่อายุห้าขวบอะค่ะ
บอกเลยว่าถูกตาบังคับอนาจารย์มาหลายครั้งแล้ว คุณยายบอกโมโหมากปลุกสามีมาเลย
ถามสามีเลยเกิดอะไรขึ้นจนทะเลาะกันเสียงดังลากสามีออกมานอกห้อง
ชาวบ้านได้ยินก็มาดูเป็นสิบคนเลย
พอรู้ว่าสามีใหม่ของยายเนี่ยนะมีศักดิ์เป็นตาของเด็กเนี่ย
อนาจารย์เด็กทั้งสามคนนะ ถูกเพื่อนบ้านรุมทำร้าย
จนอาการสาหัสอยู่หน้าห้องเนี่ยค่ะ
ยายไปซื้อของแล้วเขาก็ให้ปิดประตูเลยค่ะ
เขาก็ชอบล็อกประตูอย่างนี้อยู่แล้วก็เวลายายเดินออกมาข้างนอก
ก็บ่อยครั้งค่ะ จนเรียกยังไงเขาก็ไม่ยอมเปิด
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้เอกใจค่ะว่าบ้านมันจะเป็นแบบนี้
ถามลูกคนเล็กว่าตอนแม่แม่ไม่อยู่พ่อทำอะไรหนูบ้างอะลูก
ลูกคนเล็กก็พูดว่าพ่อให้หนู อย่างนี้ค่ะ
อ้าว แล้ว เหมือนกันแม่พ่อพ่อก็ทำกับหนูเหมือนกัน

ไม่ครบแล้วไม่เอาเลยค่ะ ไม่เอาแล้ว เลิกเลิกแล้ว
เด็กก็ยอมบอกคุณยายคือเด็กบอกไม่ไหวแล้วอะ
ครับโดนแบบนี้มานานแล้วนะคะนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปเนี่ยค่ะ
ที่ห้องเช่าที่เกิดเหตุนะคะก็เป็นห้องเช่าปลูก
ติดกันหกสิบห้องเนี่ยเป็นห้องเช่าชั้นเดียวอะค่ะ
คนดูแลห้องเช่าก็คือนางน้ำอ้อยอาจคงหารบอกว่า
ตายายคู่นี้เขาก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปทะเลาะกันบ่อย
ตาเนี่ยดื่มเหล้าบ่อยอยู่กันห้าคนตายายแล้วก็หลานสาวสามคน
ก็ไม่มีใครรู้พฤติกรรมของตานะคะวันเกิดเหตุได้ยินเสียงตายายทะเลาะกัน
ชาวบ้านก็แห่มาดูชาวบ้านก็เลยถามหลานหลานทั้งสามคนนะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วหลานทั้งสามคนบอกตรงกันหมดอะ
ว่าถูกตาที่ไม่ใช่ตาแท้ตาเลี้ยงอนาจารย์
ยายมาเห็นก็เลยทะเลาะกันกับตา แต่ชาวบ้าน ไม่ได้รุมทำร้ายตานะคะ
อันนี้เจ้าของคนที่ดูแลหอพักเขาเล่าให้ฟังแต่ยายของเด็กนี่แหละ
ทำร้ายตาด้วยความโมโหที่ผ่านมาค่ะคนดูแลหอพักเขาบอกว่าเห็นตา
ขังเด็กเอาไว้ในห้องแล้วก็ล็อกกุญแจ ทิ้งให้ยายอยู่นอกห้อง
ครับแต่ตอนนั้นไม่มีใครเอกใจอะไรเพราะไม่รู้ว่าเป็น
ไม่ใช่ตาแท้ตอนแรกคนแถวนั้นคิดว่าเป็นตาแท้ของเด็ก
ไม่รู้เลยว่าเป็นตาเลี้ยงนะคะ
ก็จะให้ยายออกไปข้างนอกหรือให้ยายอยู่ข้างนอก
ก็จะล็อกห้องอยู่กับหลาน ซึ่งทุกคนไม่มีใครรู้ค่ะว่า
คนนี้คือตาเลี้ยง เพิ่งทราบเมื่อเกิดเหตุนี้ค่ะว่า
ตาคนนี้คือตาเลี้ยง ส่วนเพื่อนบ้านนะคะก็บอกว่า
ตอนนั้นได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแล้วก็เห็นยายเนี่ยลากตาออกมาหน้าห้อง
แล้วก็ทะเลาะกันต่อที่หน้าห้องก็เลยไปถามเด็กนะคะ
เด็กก็บอกว่าถูกตาเลี้ยงกระทำอนาจารย์บังคับให้ใช้ปาก
กับอวัยวะเพศของตาทั้งสามคนเลยนะคะทั้งห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบอะค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยยายก็ทำร้ายร่างกายตาอยู่คือยายโมโหมากไม่ไหว
ตานี่เลือดอาบเลยนะคือยายคว้าอะไรได้คว้าหมดตี
ตีหัวตีเตะถีบนะคะตาก็สู้ไม่ไหวเพราะตาก็เมา
ชาวบ้านก็กรูกันเข้าไปแต่ชาวบ้านบอกว่า
ก็คือไม่ได้ถึงขั้นไปรุมประชาธรรมหรอกก็ครูไปช่วยอะค่ะ
ตอนนั้นมันก็ชุนละมุนกันอยู่พอสมควร
แท้ๆมึงทำได้ยังไง มึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปออกจากชีวิตกูกูไม่เอามึงอีกแล้วลูกมึงแท้ๆมึงทำลงได้ยังไง เขาก็เลยถามเด็ก ว่าพ่อทำอะไรหนูลูก พ่อให้หนู ให้ แค่นั้นแหละก็เลย ก็เลยชุลมุนกัน กูสงสัยมานานแล้วมึงไม่เปิดประตูให้กู
หลายครั้งแล้วกูเคาะประตูมันก็ไม่เปิด

กูเพิ่งรู้วันนี้แหละ
แกโมโหเนอะเพราะทำลูกแกไหมพี่อ้อยนั่นแหละทำ
นี่เลยเป็นคนห้ามคนแรกเลย
คนแรกเลยคนแรกเลยได้ยินเสียง

แต่ไม่รู้ประเด็นเรื่องลูกเข้ามาเกี่ยว
แต่พอพี่แป้งไม่รู้อย่ามายุ่ง
ก่อเหตุแบบนี้ต้องเอาให้หนักนะคะ
พันตำรวจโทประสิทธิ์สมบูรณ์จิตรองผู้กำกับสภ.คูคต
บอกว่าตอนนี้ตัวตาที่ก่อเหตุยังอยู่โรงพยาบาลภูมิพล
ครับเพราะว่ายายเขาโมโหมากอืม
ยายคือยายแท้เลยไงครับหลานของเขาแท้
ถูกตาเนี่ยมาทำแบบนี้ก็เลยแบบตีไป
อยู่โรงพยาบาลนะคะตำรวจควบคุมตัวอยู่นะคะ
เดี๋ยวยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาแต่ไม่ต้องเป็นห่วงแจ้งข้อกล่าวหาแน่
แล้วก็ยังควบคุมอยู่ที่โรงพยาบาล
ส่วนเด็กเนี่ยก็ต้องไปตรวจร่างกายก่อน
แล้วก็จะต้องคุยกับสหวิชาชีพกันอีกรอบหนึ่งนะคะ
เด็กเขาก็พูดกับญาติพูดกับเพื่อนบ้านตรงไง

คดีลักษณะแบบนี้ข่มขืนอนาจารย์ล่วงละเมิดทางเพศ
ส่วนมากก็คนก่อเหตุก็คนใกล้ตัวทั้งนั้น